หายตัวไปแล้วก็ถูกพบเป็นซากถูกทิ้งอยู่ข้างทาง
เมื่อเจ็ดพฤษภาคมในป่าคือดังมากพี่เตี้ยเนี่ยนะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคนนำภาพผู้ชายต้องสงสัยว่าขี่รถจักรยานยนต์
สุดท้ายเจอตัวผู้ชายต้องสงสัยคนนี้แล้ว
ผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจตั้งแต่เมื่อวาน
นี่นี่ค่ะภาพนี้นะคะ
เขาอ้างว่าจะพาไปขี่รถเล่นแต่เตี้ยมชกระโดดลงจากรถเอง
ล้อหลังก็เลยทับโดยไม่ได้ตั้งใจ จนเตี้ยมชตายแล้วก็ทิ้งศพไว้ข้างทาง ครับ
เขาอยากจะขอคำตอบเพิ่มเติมเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
มันมีหลายจุดที่ทำให้เชื่อได้ว่าร่วมกันทำหลายคน
นะคะพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
หลังจากลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานกรณีเตี้ยมชอย่างที่บอกไป
บันทึกภาพเอาไว้ได้คืนวันที่สามพฤษภาคม
เป็นผู้ชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
ใกล้กับจุดที่เจ้าเตี้ยมชนอนอยู่แล้วเรียกขึ้นรถ
แล้วก็ขี่พาออกไปข้างนอกเลยอะ
จากการตรวจสอบข้อมูลชายต้องสงสัยคนนี้เป็นผู้ชายอายุสาม
ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดลำปาง
รับราชการตำรวจสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
ยศสิบตำรวจรีนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ชายคนนี้เขาติดต่อเข้าพบตำรวจแล้วนะคะ
สพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
เขายอมรับว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์
พาเตี้ยมชออกจากมหาวิทยาลัยจริง
ก็นำตัวไปชี้จุดที่เจอซากของเตี้ยมช.
ถูกทิ้งอยู่บริเวณถนนหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และสอบปากคำผู้ชายคนนี้
ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะครับ
๒ทุ่มคืนวันที่๓พฤษภาคม
เจ้าเตี้ยมชนั่งเล่นอยู่
แล้วก็มีนักศึกษาหญิงอยู่สองคนนั่งเล่นกับพี่เตี้ย
นักศึกษาหญิงกลับบ้าน
เตี้ยมชก็เดินกลับไปนอนอยู่ในลานจอดรถจักรยานยนต์
ทุ่มครึ่งชายต้องสงสัย
หมวกกันน็อกสีขาวขี่รถจักรยานยนต์มาจอดใกล้แล้วเหมือนกับเรียก
เหมือนกับเรียกเจ้าเตี้ยมชให้วิ่งไปหา

ยืนอยู่ด้านหน้าคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

ออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปเลย
จากการให้ปากคำอ้างว่าเตี้ยมชกระโดดขึ้นรถ

แต่ว่าขี่ออกประตูหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปเลย
ตอนแรกตั้งใจว่าจะขี่เล่นแค่ในมหาวิทยาลัย
คำให้การเขาให้การเอาไว้แบบนี้

เจ้าเตี้ยมชกระโดดลงเอง
แล้วก็ถูกล้อหลังของรถจักรยานยนต์ทับตาย

เอาซากเจ้าเตี้ยมชไปทิ้งไว้ที่ป่าข้างทาง
บริเวณถนนด้านหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
อยู่ตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

นางสาวนพัฒน์นิธิวรภาษณ์

สิ่งที่ผู้ชายต้องสงสัยคนนี้
ให้ข้อมูลเอาไว้เขาไม่เชื่อ
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ

มันมันไม่น่าเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะมีคนได้ยินเสียงปืน

มชตายแล้วน่าจะเป็นขบวนการ

ขึ้นไปด้วยซ้ำ มันขัดกันหมดกับความเป็นจริงทั้งหมด อ่าฮะอย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่ เอออย่างเช่น ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เขาเอาเตี้ยไปข้างหน้า เตี้ยโดดลง แล้วบังเอิญล้อหลังเขาไปทับเตี้ยแล้วตายทันที คุณเชื่อไหม เรา ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ เราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง เพราะว่า มันไม่มีมอเตอร์ไซค์ที่ไหน

น่าจะมาจากการทารุณบ้างไหมฮะ
อันนี้เราไม่เราไม่อยากจะพูดว่ามันคืออะไร
แต่ว่า มันมีรูกระ

หลุม หลุมสี่หลุม

ซึ่งมันมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนสี่นัด

มาให้ข้อมูลเพิ่มเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานให้มันมากที่สุดนะคะ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ที่ตำรวจยังไม่รับทราบข้อมูลดังกล่าวนะครับ ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเราก็ปล่อยกลับบ้านเลย วันนี้ได้มีการเรียกมานะครับ ก็จะเอาหลักฐานที่ทุกทุกฝ่ายไปรวบรวมมาเนี่ย
มีความผิดใดบ้าง ตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ตามคำพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใด
แต่ตำรวจก็บอกว่าสอบปากคำผู้ชายตามคลิปภาพแล้ว
เขาก็ให้ข้อมูลตามนั้นแต่จนถึงตอนนี้นะตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเขานะ
เพราะว่าต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่มแล้วก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มด้วย

นี่เป็นภาพที่เมื่อวานไปชี้จุด จุดที่เอาเจ้าเตี้ยไปทิ้ง ใช่
คือตำรวจคงต้องไปจำลองเหตุการณ์อย่างนี้ผมว่าว่าถ้าสุนัขตัวลักษณะเหมือนเจ้าเตี้ยเนี่ย
แล้วถ้ากระโดดลงไปแล้วล้อหลังของจักรยานยนต์คันนี้
เอาแบบคันที่ผู้ต้องหาเขาใช้เลยเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้ใช้เนี่ย

อันนี้ก็จะชัดขึ้นใช่ไหมแล้วก็สอบสวนขยายผลต่อ